เพราะว่าก็เลื่อนมาสองครั้งแล้วจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ทีนี้ก็เลยจะมีการประชุมกันค่ะหวังว่าจะกลับมาแข่งขันได้เร็วที่สุด

ยังไม่สามารถเริ่มแข่งขันได้เลื่อนมาแล้วสองครั้ง
ครั้งแรกก็เลื่อนเดือนมีนาคมแล้วก็เลื่อนเป็นพฤษภาคม
และตอนนี้ก็เลื่อนแบบไม่มีกำหนดเลยนะคะ
ก็ ส่งหนังสือไปยัง สิบสี่ สโมสรที่จะแข่งขันกันในปีนี้
มาประชุมหารือกันค่ะเพื่อปรึกษาถึงเรื่องกำหนดการต่างๆ
รวมถึงชี้แจงรายละเอียดและก็แนวทางการแข่งขัน
ซึ่งก็จะประชุมกันในวันพุธที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้นะคะ
ตอนบ่ายโมงครึ่งที่สนามราชมังคลากีฬาสถานค่ะ
ทั้งนี้นะคะฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบ น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นจากในที่ประชุมนี่แหละค่ะ
ว่าจะสามารถกลับมาแข่งขันเปิดฤดูกาลได้เดือนไหนนะคะ
แล้วก็คาดหมายว่าจะเปิดได้อย่างเร็วที่สุดในช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ